มีภาพหนึ่งภาพค่ะถูกแชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
แต่ยังไม่ได้ถูกระบุเลยว่าใครไปถ่าย
แต่บอกว่าเป็นภาพถ่ายของชายแก่ไว้หนวดไว้คราว

ระบุว่าเป็นสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองเนี่ย

มีคนไปถ่ายมีคนไปกราบไหว้สารตอนนี้ตอนกลางคืน
แล้วก็ถ่ายภาพออกมามีลักษณะเอ๊ะใครอยู่ข้างหลังอะ
เนี่ยสรุปสุดท้ายคือคือภาพที่มันออกมา
บอกถ่ายติดวิญญาณแล้วบอกว่าเป็นฤษี
แล้วผมขาวไงผมยาวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
แสงมันชัดขนาดนี้เลย และเห็นแคปชั่นไหมคะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลย
คนก็ตามหากันใหญ่เลยนะคะว่าจริงแล้วมันเป็นอย่างไร
เอาล่าสุดเมื่อวานนี้นายสัมพันธ์น้ำทองค่ะ
เป็นคนถ่ายภาพนี้เนี่ยคนนี้ค่ะ
คุณสัมพันธ์ออกมาชี้แจงแล้วว่า
เป็นภาพถ่ายของนางเข็มกลัดคล้ายสุรินอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งถ่ายไว้เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
แต่เนื่องจากตอนถ่ายมันเป็นตอนกลางคืนไง
แสงไม่พอมือมันคงสั่นเลยทำให้ภาพมันเบลอไปหน่อย
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าภาพนั้นที่ปรากฏ
บอกว่าเป็นรือสีผมยาวมีเคราวขาว

คือในเวลานั้นนะครับก็มีร่างทรง

หลายคนคิดว่าเป็นการชัตเตอร์กดติดวิญญาณแต่ ผมนำมาตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ
เป็นภาพของคุณยายเข็มกลัดคล้ายสิรินไม่ใช่ ชัตเตอร์กดจิตวิญญาณแต่อย่างใด
ไม่ได้กดติดวิญญาณแต่อย่างใดย้ำว่าเป็นภาพถ่ายของคุณยาย
ด้านหลังคือคือมีคุณยายสองคนคุณยายด้านหน้านี่ภาพชัดอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นแฟลตแฟลตยิงเข้าหน้าคุณยายคุณยายรอด
คุณยายที่ชี้นิ้วชี้อยู่นี่ แต่มีคุณยายอีกท่านหนึ่งไงคะนั่งอยู่ข้างหลัง
ไม่ถึงคุณยายแฟลตเบาไป ไม่ถึงคุณยายนะคะ
ก็เลยออกมาเป็นภาพกดติดวิญญาณแต่คุณสัมพันธ์บอกไม่ใช่
นอกจากนี้คุณสมสัมพันธ์ยังบอกด้วยว่าสารที่เขาไปไหว้กันเนี่ย
ที่เขาไปถ่ายรูปเป็นที่พึ่งทางใจชาวบ้านเป็นร้อยปีแล้ว
และมีเรื่องปฏิหารด้วยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดไฟไหม้ทุ่ง
ซึ่งอยู่จุดนี้แหละและไหม้แบบนับครั้งไม่ถ้วน
แต่สารเจ้าสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองไม่เคยถูกไฟไหม้เลย
แม้แต่ครั้งเดียวรอดมาได้ทุกครั้งเลย
เขาบอกเป็นปฏิหารเหมือนกันจุดนี้
ส่วนเมื่อกี้ผมตาไวผมมองไปเห็นเลขตรงเสาเมื่อกี้

เอาไว้งวดต่อไป